สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวเจอกับเราสามคนแบบนี้นะครับ
ผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งครับ ใช่ครับ
แหมอยู่กันสามคนเอ๊ะเดี๋ยวนะชื่อรายการคู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมถามมาทำไมถึงมีสามคนฮะ

เดี๋ยว อยู่ก่อนอยู่ก่อน เดี๋ยว

ก็มาถกประเด็นมากัดกันมากระเซ้าเย้าแหย่กันได้เหมือนเดิม
ขอบคุณทั้งสองคนนะครับที่ยังตามผม

ฉันก็เห็นใจค่าบ้านค่ารถมันหนักหนา

วันนี้นะครับก็อยากให้คุณผู้ชมส่งข้อความไลน์

ทักทายร่วมพูดคุยและจัดรายการไปพร้อมกัน
เรื่องแรกที่ต้องคุยกันเรื่องของมิจฉาชีพ

เป็นเรื่องของการที่ว่าเหมือนมีคนเข้าไป

เขาบอกว่ามือถือของเขา

เงินมันถูกดูดออกไปเฉยเลย
เรื่องนี้ต้องมาไข
แล้วต้องมาดูกันให้กระจ่างว่าสรุปแล้วมันเกิดจากอะไรเพราะว่าล่าสุดนะครับ
ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเขาออกมาบอกแล้วว่าจริงมันไม่ได้เกิดจากสายชาร์จนะ
ไอ้ที่บอกว่านั่งชาร์จมือถืออยู่ดีแล้วเงินมันโดนดูดออกไปเนี่ยมันมีที่มาที่ไปครับ
เรื่องนี้นะครับคือจากการที่มีกรณีที่มีผู้เสียหายมาร้องเรียนว่าชาร์จมือถืออยู่แล้วถูกดูดเงินออกจากแอปพลิเคชันธนาคารไปจนเกลี้ยงบัญชี
เรื่องนี้ธนาคารกรุงเทพนะครับเขาเอาไปครับธนาคารแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับสมาคมธนาคารไทยได้ตรวจสอบอย่างเร่งด่วน
ซึ่งก็มีข้อสรุปมาว่ามันไม่ได้เกิดจากสายชาร์จปลอมหรือว่าสายชาร์จที่มันฝังบางสิ่งบางอย่างเพื่อส่งสัญญาณให้มิจฉาชีพมาควบคุมมือถือ
หรือสามารถควบคุมมือถือระยะไกลเขาเรียกว่าเป็นแอปที่เป็นเหมือนกับรีโมทคอนโทรล ควบคุมได้แม้ว่าจะไม่ได้อยู่หน้ามือถือก็ตาม
เรียกได้ว่าอยู่มาควบคุมมือถือเราแทนไง และทำการโอนเงินออกครับ นั่นไง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเฝ้าระวังแล้วก็บอกกันจริงว่าการที่จะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างเนี่ยขอแล้วกันนะคุณผู้ชม
พลิเคชันที่ไม่ถูกต้องมาหรือเปล่า

รู้รู้ว่าคุณไปแอบโหลดที่ไหนมาไปจิ้มลิงก์ที่ไหนมาหรือเปล่า
เอาเรื่องนี้เนี่ยได้ข้อมูลมาจากทางด้านเพจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ว่าที่เรากลัวว่าเดี๋ยวจะมีแอปพลิเคชันมาหลอกดูดเงินเราเนี่ย
มันมาได้ยังไงแล้วเครื่องเราเนี่ยมีแอปพลิเคชันนั้นอยู่หรือเปล่า
วิธีการนะคะคุณเริ่มต้นอย่างแรกไปที่เมนูการตั้งค่าหรือฟันเฟือง

ถ้าเป็นไปได้ค่ะถ้ารูปของเรานี่มีข้อมูลบอกนะคะไปที่เมนูตั้งค่า
จากนั้นไปเลือกคำว่าแอป เข้าไปคำว่าแอปเรียบร้อยปุ๊บ
ดูให้ดีนะคำว่าแอปนะมันคือแอปพลิเคชันไม่ใช่แอปทักษะออนนะ

แต่ว่าตอนนี้คุณดูมือถือแล้วคุณดูคำว่าแอป
จากนั้นกดจุดสามจุดค่ะ
พอกดไปปุ๊บคุณไปเลือกเมนูย่อยที่เขียนว่าการเข้าถึงพิเศษ
ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่สามารถเปิดได้ในเมนูที่ว่านั้น
แล้วหน้าจอมันเด้งออกไปหน้าหลักทันที
แปลว่ามือถือเครื่องนั้นถูกฝังแอปรีโมทดูดเงินเรียบร้อย

งั้นเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกัน ใช้มือถือของผมเป็น แบบอย่างเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ ค่ะ ค่ะ อะดูกันเลยชัดๆ
ค่ะ ฟันเฟืองกดเข้าไปปุ๊บ ตึ้ง แล้วไปหาไอ้ตัวที่เขียนว่าแอปก็คือแอปพลิเคชัน
ครับ ตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปนะแล้วคุณผู้ชมก็ดูตามไปด้วยนะกดตามแบบนี้นะ
ดูไปหน้าจอใหญ่เลยได้ไหมคะ ตัวแอปพลิเคชันแบบนี้
แล้วเสร็จปั๊บยังไงผมก็ต้องหาไอ้จุดสามจุดที่อยู่มุมขวาด้านบนถูกไหม
งั้นขออนุญาตใกล้เลยเพราะว่าตรงนี้มันจะมีอยู่ถ้ามองอย่างนี้มันจะไม่เห็นอ่านี่นี่นี่
มันอยู่ข้างบนนี้แล้วมันจะขึ้นคือตรงกลางเนี่ยที่เขียนว่าการเข้าถึงพิเศษนี่แหละ
แปลว่าคุณอาจจะมีแอปพลิเคชันดูดเงินก็ได้

หรือว่าคุณต่อเน็ตอยู่
ให้คุณตัดการเชื่อมต่อทันทีนะคะ
แล้วก็รีบสำรองข้อมูลที่สำคัญ

คุณหาวิธีดูตรงนั้นนะคะแล้วก็ไปล้างเครื่องทันที
ให้มันกลับสู่ค่าเริ่มต้นที่มาจากโรงงาน

ถูกต้องนะคะก็คือเหมือนล้างเครื่องอะเนาะนะคะ

ประหนึ่งว่าเหมือนเป็นไวรัสที่เกาะกินเราอยู่แบบนั้น

ก็ต้องฝากไปยังลูกหลานแล้วกัน

ใช่เพราะว่าเด็กสมัยนี้จับมือถือเล่นเป็นว่าเล่น
เขาจะเข้าใจข้อมูลกันมากขึ้น

อย่าไปโหลดแอปที่มันมีมาวงมาแวร์

มาแวร์จริงแล้วมันเป็นเหมือนโปรแกรม

เช่นมันก็แยกย่อยเป็นไวรัส แล้วก็เป็นสปายแวร์
สปายแวร์เนี่ยถ้าเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ย
เขาก็จะล้วงข้อมูลส่วนตัวคุณได้

ดาน้ำมีเป็นเป็นเบียร์บ้างอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรอที่ที่ที่เรา

ไม่ใช่ทางนี้ ไม่เป็นไร
เป็นไรจูด้งไม่เป็นไร อ๋อเพลินแล้วเมื่อกี้ อธิบายเพลินเลย ค่ะดิฉันก็ฟังเพลิน

ถ้าจะเมาก็อย่าลืมโซดาฮะ นะครับ อะคุณผู้ชมครับแต่ว่าเรื่อง จ้า
มายืมเงินโอ้โหผู้ชายรายนี้เขาบอกว่าเขาโดนศูนย์เงินเป็นแสนเลยนะฮะ ฮัลโหล ฮัลโหลเออพอได้ไหม ก็บอกลูกสาวตอนนี้ครับ ออกไป
ทำธุระข้างนอกโอเคเขายังไปกินข้าวอยู่

ต้องรอเขาโทรกลับมาไม่อยากไปรบกวนเขาทำงานอยู่
โอเคก็ ก็ยังยังยังมันไม่ก็บอกแล้วมันเหลือ เหลือหลักร้อยบาท อะ
แค่นี้อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเรื่องราวการถูกหลอกมันเกิดจากอะไร
ถูกไหมจูด้ง ใช่ครับเดี๋ยวผมเล่าเรื่องราวอย่างนี้ฮะ
คือทีมข่าวเนี่ยนะครับเขาก็สอบถามไปยังผู้โพสต์นะฮะขณะนั้นเนี่ยก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาพ่อของเธอ
นี่เป็นพ่อของเขานะที่เป็นผู้เสียหายนะครับโทรมาก็เป็นเสียงผู้ชายฮะ
แล้วก็ถามพ่อของเธอว่าเธอเพื่อนจำเสียงได้ไหม
คุณพ่อของเธอก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมเสียงคล้ายกับเพื่อนเธอเลย
เพื่อนเขาคนหนึ่งชื่อว่าเน่งเป็นเพื่อนสนิทมากเลยนะ
เขาโทรมาก็เลยจึงตอบกลับว่าเฮ้ยเอานี่เน่งใช่ไหม
ผู้ชายปลายสายก็บอกเฮ้ยใช่เราคือเน่งเอง
เนี่ยมิจฉาชีพมันรู้แก้วไง อ่ามีมีชื่อเน่งขึ้นมา เหมือนกับว่าปลอมตัวเป็นคนที่ชื่อเน่ง รู้แก้ว คือพอเรา สวมรอยไปเลย
ใช่แล้วเสียงเหมือนมากเขาก็เลยเชื่อใจนะฮะ
แต่คนชื่อเน่งเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาออกไปว่าเขาเปลี่ยนเบอร์แล้วให้ให้บันทึกเบอร์ไว้ด้วยนะ

คือพอปลอมตัวเป็นคนชื่อเน่งก็บอกว่าจริงเนี่ยเบอร์นี้เขาเพิ่งเปลี่ยนใหม่
ก็คือกะจะให้เขาเนี่ยเมมเบอร์ใหม่ไปเลยนะคะ
คุยกันเสร็จแล้ววันหนึ่ง วันต่อมาเป็นไงคุยกัน
วันรุ่งขึ้นครับชายมิจฉาชีพคนดังกล่าวโทรมาอีกครั้งหนึ่ง
โดยอ้างว่าเนี่ยกำลังจะติดต่อซื้อสินค้ามันอยู่ในโกดังแต่แบบเงินมันไม่พอทำไงอะ
ขอยืมหน่อยได้ไหมเพื่อนขอยืมสักสองหมื่นแปดพันแล้วเดี๋ยวโอนคืนให้
อ่าพอส่งไลน์เสร็จส่งเลขบัญชีพ่อของเธอให้นะฮะ
อันนี้ครั้งแรกให้ไปสองหมื่นกว่าบาทโอ้โห
ก็ด้วยความเป็นเพื่อนไง ด้วยความเป็นเพื่อนไงยังไม่มีอะไร
แต่วันถัดไปมิจฉาชีพคนดังกล่าวโทรมาอีกแล้วฮะ

ขอยืมหน่อย แปดหมื่นแปดพัน บาท

โอ้โหด้วยความเชื่อใจเป็นเพื่อนสนิทเขาบอกว่ารู้จักกันมานานกว่าห้าสิบปีนะ
เห็นเพื่อนเดือดร้อนเอาเอา
เอาไปเลยเพื่อนโอนให้ทันทีเลยฮะ

เขามารู้ความจริงเพราะอะไรรู้ไหมคุณชนะฮะ
เพราะว่าคนที่ชื่อเน่งตัวจริงนะเขาโทรมาหาพ่อของเธอ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันไหมเพื่อน
เขาเลยเพิ่งรู้เอ้าคนชื่อเน่งตัวจริงโทรมาแล้วนี่นะ

มิจฉาชีพปลอมตัวมา

เน่งปลอมสุดท้ายเสียเงินไปโอ้โหแสนกว่าบาทเลย

เป็นแสนเลยนะครับผมนี่ฮะ
แล้วพอนำชื่อบัญชีไปค้นในอินเตอร์เน็ตนะ

ก็คืออาจจะมีหลายคนเนี่ยเขามาร้องเรียนเนาะ

ซึ่งนี่แหละมันก็มีจุดสังเกตจากที่ฟังคุณจูด้งเล่านะ
อย่างแรกเลยบางทีเนี่ยเวลาคนปลายสายถามเลยว่า

เราก็เกรงใจว่าถ้าจำไม่ได้เขาจะน้อยใจ อ๋อจะเสียใจ
เราก็เลยแบบพยายามนึกชื่อที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก่อน
อันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของคนใจดีอย่างเรา
เพราะฉะนั้นท่านไม่ได้ก็คือไม่ได้ไง

อย่างที่สองคือตอนโอนเงินเห็นไหม อืม
คุณลุงท่านนี้อาจจะไม่ได้สังเกตชื่อหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นให้เอกใจเอกใจไว้ตลอดนะว่า

ใช่ครับล่าสุดไปแจ้งความไว้แล้วครับ
ที่สภ.บางแก้วจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

มันถูกโอนเงินเข้าได้เหรอ

มีคนมาร้องเรียนว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีมิจฉาชีพ
เหมือนบัญชีเป็นบัญชีแม่ค้าปลอมอย่างนี้
ร้านนี้หลอกลวงเขาก็จะอัปเดตรายชื่อตรงนี้ว่า

เพราะฉะนั้นใครจะโอนเงินไม่ว่าจะเป็นซื้อของออนไลน์หรือ
โอนเงินให้กับคนแปลกหน้าคุณเสิร์ชดูก่อน
บัญชีนี้เป็นบัญชีถูกต้องหรือเปล่า

เรื่องต้นต้องดูเองก่อนแต่ยังไงก็ต้องฝากไปยังภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วพวกบัญชีบงบัญชีม้าอันนี้ก็ต้องช่วยดูหน่อย
มันจะเป็นเครื่องมือสำคัญของพวกมิจฉาชีพ

เรื่องนี้บ้างเขาบอกว่าเป็นคู่รักสายโหดแต่
ก็อยู่ในโหมดที่ห่วงใยนะ
เขาบอกว่าเมียรักผัวมากก็เลยต้องทำแบบนี้ครับ

เดี๋ยวเราจะขึ้นคำเตือนไว้ด้วย

มันเกิดขึ้นจากความห่วงใยของคุณพันรยาครับ

ใช่ไหมเตือนแล้วใช่ไหม
บอกแล้วว่าอย่าดื่ม

อย่าเบาอย่าเบาอย่าเบาอย่าเบา เอาเอา

พอแล้วไม่ดูแล้วนะพอแล้วมันรุนแรงเกินไป

เหตุมันเกิดที่บริเวณร้านขายของชำ
ในตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

แม่ค้าร้านขายของชำที่นี่

เมียคู่นึงมาแวะซื้อของที่นี่

คือบอกเมียไงขอแวะร้านชำแป๊บซื้อบุหรี่

เอาไปถอน เมียบอกไม่ต้องถอนไม่
เถินแล้วให้รีบมาเลย

สุดท้ายฮะตัวสามีไปสตาร์ทเครื่อง

ออกข้างนี้เมียด้วยความโมโห
ก็เลยจัดความรักให้เต็มคาราเบล
ไปถามทางฝ่ายสามี

ว่าไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป

เพราะว่าวันนั้นมันมีงานสังสรรค

ล้มไปขามันอ่อนเท่านั้นเอง
แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่พอดี

แล้วเขาย้ำนักย้ำหนาคุยกับผู้สื่อข่าว
ตอนนี้บอกว่าดื่มไปนิดเดียวไม่ได้เมาเยอะขนาดนั้น
งั้นเราไปสามทางฝั่งเมียกันบ้างไหม
นางสาวสุวรรณีกรอบธัญกิจเมียขาโหดวัยยี่สิบห้าคนนี้นี่แหละฮะ
โชว์ให้ดูโชว์อะไร โชว์อะไรฮะ
แผลที่นิ้วโป้งเท้าขวา เล็บหลุดค่ะ โอ้โห

ดูดูดู โอ้โห ต้องพันไว้
โอ้โห ใส่เต็มเหนียวเลย
ถ้าเป็นลูกบอลก็พุ่งเป็นลูกยิงโรนาโดเลย
เนี่ยฮะ เธอบอกอย่างนี้ว่าตอนนั้นผัวเธอลงไปซื้อบุหรี่
แต่ขอจะกินเหล้าอีกเธอบอกเธอไม่ยอม
บอกไม่ต้องซื้อหรอกรีบกลับบ้านได้แล้ว
สุดท้ายนะฮะเนี่ยเธอก็เลยโมโห
เพราะเห็นผัวเธอเมาเต็มที่ยังจะกินเหล้าอีกอะไรแบบนี้
งั้นถามคำนึงแล้วกันไอ้เรื่องที่แล้วมาแล้วกันไป
ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคุยกันเข้าใจแล้วเนาะ

ไปฟังเธอกันได้เลยดีกว่าครับ
เราล้มเราก็แบบโมโหด้วยแล้วแบบเหมือนเราพูดแล้วไม่ฟังด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ค่ะ

คุยแล้วค่ะหลังจากวันนั้นพอเช้ามาก็เล่าให้เขาฟังว่ามันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
เกิดเรื่องแบบนี้แล้วก็จะทำอีกไหมจะกินอีกไหมเขาก็รับปากว่า
เขาจะไม่กินจากที่ทำงานจะขอกลับมากินที่บ้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จะกินน้อยลง
เราก็รับปากเขาว่าโอเคตกลงตามนั้น

ตอนนี้ก็ปกติค่ะคุยกันปกติ
ตอนนี้ปกติรักกันดีเมียถามผัวเลยบอกว่าจะไปดื่มอีกไหม
ผมบอกไม่จ้ะ ไม่ ไม่ดื่มไม่ดื่มที่ออฟฟิศละ ดื่มที่บ้านอย่างเดียว ไม่ดื่มเออ
เอางี้ละกันเอาคนกลางมาพูดดีกว่า
ผู้เห็นเหตุการณ์รุ่นใหญ่ที่อยู่ในวงการพ่อบ้านใจกล้ามาก่อน
ฝากคำพูดดึงสติผัวรายนี้ไปลองฟังกันครับ
มันได้บุญกุศลยังไงก็ได้ตีนเมียไง
ถ้าตีนผู้ชายด้วยกันผู้ชายมันตายนะลูกพี่เชื่อผมอะ
มันจะเป็น ผูกอะไรผูกอาฆาตพยาบาทกันเพราะมันจะถือเป็นศัตรูนะเมีย

ไม่เป็นไร แล้วเหตุการณ์แบบนี้สมควรเกิดไหม?
มันก็น่าจะเกิดเพราะมันต้องดูตัวพฤติกรรมผัวด้วย

แล้วดีผัวคงไม่เมียไม่ไม่กระทืบหรอก
โอ้โห หัวหน้ากลุ่มพ่อบ้านใจกล้าตัวจริง
คำถามเมื่อกี้เหตุการณ์นี้มันน่าจะเกิดไหม?

คำตอบคุณลุงบอกก็สมควรจะเกิด
แต่ก็คือพฤติกรรมด้วยว่าสามีทำตัวดีไหม
ถ้าทำตัวดีเมียคงไม่ทำแบบนี้
การได้บาทาของเมียคือ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ อ้าวลุงเขาพูดเอง ใช่ไหมลองไปเป็น ถือว่า โอ้
บาทาคนอื่นเขาสิ ถึงตายนะครับ ใช่ไหม นี่ถือว่าดีแล้ว เขารักแหละ
เรื่องของการดื่มอะไรจนเมาขาดสติก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ก็
ยังไงก็เอาแค่พอแบบสนุกก็พอแล้วกันนะคะ
แต่เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องสุดช้ำใจของสาวอายุยี่สิบปีคนนี้
ไปรู้จักกับหนุ่มคนหนึ่งผ่านทางโซเชียลนี่แหละแล้ว
ก็รู้จักมักจีกันทำความรู้จักกันจนถึงขั้นว่าจะแต่งงานแล้ว
หาเลิกหายามได้แล้วที่บ้านก็เตรียมจัดงานแล้วนะคะ
แต่พอถึงวันหนุ่มคนนั้นไม่มาแถมไปหลอกแบบนี้กับคนอื่นอีกค่ะ

ไม่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยโอ้โหพูดยากนะคะ
เอาจริงนะหลายคนถ้าเกิดว่าเคยโดนเหตุการณ์อย่างนี้

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านสันเทียอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา

นางสาวปวีนาอายุยี่สิบปี
เล่าให้นักข่าวฟังว่าย้อนไปเมื่อสักเดือนที่ผ่านมานะคะ
เธอก็คบหาดูใจกับชายคนหนึ่งชื่อว่านายเมธีอายุยี่สิบสองปี

โดยนายเมธีอ้างว่าตัวเขาเป็นลูกชายของครูโรงเรียนในพื้นที่

ดูมีความสัมพันธ์กันดูเชื่อมโยงกันได้ก็เลยหลงเชื่อ
จากนั้นนายเมธีบอกว่าเดี๋ยววันที่สิบมกราคมเนี่ยนะ
จะพาครอบครัวมาสู่ขอแต่งงานกันตามประเพณี
แล้วก็เสนอค่าสินสอดให้เป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท

มีการกำหนดการจัดงานแต่งงานวันที่สิบหกมกรา
คุณดูที่บ้านเขาก็เตรียมงานกันไปประมาณหนึ่งถูกไหม
แต่พอถึงวันสู่ขอปรากฏว่านายเมธีไม่มานะคะ
อ้างว่าครอบครัวเนี่ยจะมาวันแต่งงานวันเดียว
คือตอนแรกเหมือนกับจะมาสู่ขอไว้ก่อน
แต่ทีนี้พอถึงวันนัดหมายบอกเดี๋ยวมาวันแต่งวันเดียว
ทางครอบครัวของเธอก็เลยจัดเตรียมงานเอาไว้

เพราะว่าคุณแม่เองก็เป็นครูนะคะ
มีการจัดเตรียมโต๊ะจีนเอาไว้สามสิบโต๊ะ
กลางเต็นต์หน้าบ้านซื้อเครื่องดื่มของชำรวยเตรียมพร้อมเอาไว้

จนกระทั่งก่อนถึงวันงานเพียงหนึ่งวันนะคะ
ว่าที่เจ้าบ่าวที่เคยก่อเหตุหลอกลวงสาวๆมาหลายครั้ง

ก็เลยติดต่อไปหาฝ่ายชายนายเมธีนี่แหละ

จนกระทั่งข้ามวันจนถึงวันนัดหมายคือสิบหกมกรา
นายเมธีว่าที่เจ้าบ่าวก็ไม่ปรากฏตัวมา

เอาล่ะสิเอาล่ะสิเป็นเรื่องแล้วล่ะค่ะ
ทีนี้เธอก็ไปสืบหาข้อมูลปรากฏว่า
ครูที่ว่าว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยนายเมธีที่อ้างว่าเป็นแม่
ที่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย
อ้างล้วนแอบอ้างมาเพื่อความน่าเชื่อถือ
แล้วมารู้อีกว่าฝ่ายผู้ชายนี่นะคะมีครอบครัวอยู่ก่อน

แต่งงานมีครอบครัวแล้วทำไมมาสู่ขอเธออีก
เธอก็เลยรีบไปแจ้งความที่สพนไทยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็เสียเงินเจ็ดหมื่นบาทเรื่องการจัดงานไปแล้วค่ะ
ผมมาแต่งจริงครับผมมาขอจริงๆพูดจนตาหนูเชื่อทางตา
แล้วก็แม่เพราะป้าเนี่ยเชื่อหมดเลยแล้วตอนเย็นเขาก็เร่งให้แม่นำไปซื้อของชำมงชำบวยก็คือให้ทางหนูออกก่อนนะพี่ แล้วหลังจากนั้นวันศุกร์หนูมารู้ความจริงไงพี่
ว่าว่าเขาน่ะมาหลอกหนูเพราะว่าคนอื่นก็โดนหลอกก่อนหนู
แต่หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะเอางานแต่งงานแบบนี้มามาหลอกเรานะ
ก็อย่าว่าหนูเลยหนูก็อายเหมือนกันพี่
เพราะว่าหนูก็ยอมอายเพราะว่าเตือนภัยคนอื่นเขา
เพราะว่าไม่ให้เจอคนนี้อีกก็คือให้หนูเป็นรายสุดท้ายที่

ตอนนี้นะคะทางตำรวจยังไม่ได้แจ้งความกับผู้ชายนะคะ

ส่วนฝ่ายหญิงบอกว่ายังไงก็ตามขอให้ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินห้าหมื่นบาท
ฝ่ายชายบอกได้ขอเวลาสักหนึ่งสัปดาห์
จะนำเงินมาคืนวันที่ยี่สิบสี่มกราคม
ถ้าหากว่าไม่นำมาคืนตามนี้ฝ่ายหญิงจะแจ้งความดำเนินคดีถึงที่สุดนะคะ

ใจคนรอจะได้เงินคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้
จะติดต่อได้อยู่ไหมอย่างไรนะคะ
ไปกันที่ชัยนาธิ์ใช่ไหมคุณจูด้ง
ชัยนาธครับคุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องนี้ฮะ
เป็นสาวคนนี้เขาป่วยจิตเวท
ดื้อยาไม่ยอมกินยาอารวาสครับ
จนต้องให้ตำรวจหล่อคนนี้มาสยบครับ
หัวไม่ไหวจะนอน เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปนอนเนี่ย ไปด้วยกันตอนที่ผมมาตอนนั้นบอกเดี๋ยวพี่มา นี่นะแบงค์ไม่ไอ้ พาไปนอนที่ไหน ไอ้แบงค์กูเลิกไปแล้ว
รอเปล่า เออมามามาคุยกันเดี๋ยวพาไปหาหมอ เออไม่ไปหาหมอ ตกใส่หน้าแน่ เฮ้ย กูไม่ไปหาหมอ โอ้ยอย่ามาบอกกู
ไปบอกไปหาหมอก็ได้ ใช่พาไปนอนเดี๋ยว พาไปนอนกินน้ำแล้วก็พาไปนอน ใส่รองเท้าเปล่ารองเท้าเปล่า โอ้ยร้อน อุ้มขึ้นรถไปเลย เป้เป้

โวยวายเอ้ยไม่ ไปเดี๋ยวจะตบหน้าให้ เออ
แต่สุดท้ายนี่เปิดมาเจอตำรวจหล่อแบบนี้ฮะ

ถึงกับเดินขึ้นรถไปอย่างง่ายดายเลยฮะ
คุณผู้ชมครับนี่สาวคนนี้ครับ
อายุสามสิบปีเขาบอกว่าไม่ยอมกินยาจิตเวช

เขาก็เลยมีอาการเอะอะโวยวายด่าทอ
ญาติเขาก็เลยต้องแจ้งความช่วยเหลือฮะ
งานนี้นอกจากเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์แล้วนะครับ
ที่จังหวัดชนะนาฏแล้วยังต้องพึ่งตำรวจหล่อคนนี้ฮะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้สาวคนนี้เขาบอกว่าเคยคุ้มคลั่ง
แต่ว่ามาครั้งนี้ตำรวจเขาก็รู้แก้วนะฮะ
เลยส่งตำรวจหนุ่มหล่อมานะครับหวานเสน่ห์

ถ้าได้ควงกับผู้ชายหล่อแบบนี้มันก็โอเค

ผู้หญิงเขาอาจจะแบบไม่สบายอะ จิตเวชอะใช่ไหมล่ะเออเอา เขามีปัญหาทาง
เอาไปรักษาให้หายนะเป็นกำลังใจให้นะทั้งญาติญาติแล้วก็ผู้ป่วยนะ
แล้วก็ชื่นชมการทำงานของคุณตำรวจทุกนายด้วยค่ะ มาเรื่องนี้กันบ้างเขาบอกว่าวงการไล่ผีต้องสะเทือน

ขุนกวีศรีสยามเขามาอีกแล้ว

แล้วคนก็หาว่าหน้าม้า

ปวดหัว ปวดหัว ปวดหัว

เดี๋ยวกูจะแม่งดูดดูดอยู่กูเนี่ยมาเลี้ยงเนี่ย
โอ้โห

เปิดเพลงปราบผี
ผีสายแดนซะด้วยแหมโยก
เขาบอกว่าผีที่เข้าน่ะเหมือนเป็นกุมาร
ผีเด็กไง อะไรแบบนั้นอะเออบอกว่าเขาบอกว่ามาเกาะหลังผู้หญิงคนนี้ไง ผีเด็ก
เลยทำให้เธอชอบเต้นชอบร่ายรำสุดท้ายขุนกวีเลยเปิดเพลงให้เต้นอย่างเงี้ย
เอาผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะถ้าเป็นผีที่ชอบเต้นอะ
ลองเปิดสักชั่วโมงสองชั่วโมงผมว่าเดี๋ยวผีก็ออกเมื่อยครับ
เดี๋ยวก็สงบสงบเอง เออ ก็นี่ไงเต้นไปเมื่อสักครู่แป๊บเดียวเองอะ ใช่ไหม
บอกเวียนหัวแล้ว เอาใช่ไหมล่ะมันเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
คลิปนี้ก็ออกมาอีกแล้วล่ะทางขุนกวีแกก็จัดเต็มกับคลิปแบบนี้เอามาดูกัน
เป็นเรื่องของความเชื่อนะ ผมว่ามันมีมากมายหลายรูปแบบแหละ
เป็นเรื่องความเชื่อเพราะว่าทางขุนกวีเองเนี่ยเขาก็เคยปล่อยคลิปเรื่องของการไล่ผี
ยังพิสูจน์ไม่ได้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ฮะโอ้โหอุบัติเหตุใกล้ตัวเลย
เพราะว่าลุงคนนี้เขาเอื้อมมือเพื่อที่จะไปหยิบของ
ไม้แขวนเสื้อที่อยู่บนขื่อไม้อะเนาะ
แต่ปรากฏอยู่ดีฮะไฟดันดูดครับ
เดี๋ยวไปชมภาพเหตุการณ์สักนิดหนึ่งฮะ ไฟโดด
ตำรวจ ไอ้กบมันแกล้ง ไม่ได้แกล้ง เอ้า

นี้เดี๋ยวอันนี้จับ ปึ๊บเข้าไปโดนแล้วฮะนี่ฮะ ปึ๊บ

ดูดจริงตัวจะชักเกร็งอย่างนี้แหละ
จังหวะนั้นเขายังคิดว่าโดนแกล้งอยู่เลยครับ

ยังดีอยู่อย่างนะที่ยังพูดได้ยังส่งสัญญาณได้
ใช่เพื่อบอกให้เขาไปตัดสวิตช์อย่างนี้

ต้องเอาน้ำรูปน้ำรูปก่อน

ไฟช็อต ยังดีไปตัดสวิตช์ทัน นี่ครับดี

เหตุการณ์นี้ก็เกิด ที่อำเภอ เมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ไฟช็อ ตเลย
คุณลุงคนนี้หลังจากที่โดนไปเนี่ยก็โอ้โหล้มพับหัวจนหัวแตกเลยนะฮะ
แล้วก็รีบนำตัวมานั่งพักทำแผลแบบนี้ฮะ
คุณมีนภรรยาผู้บาดเจ็บเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เมื่อประมาณวันที่สิบห้านะครับมกราคมเขาก็อาศัยอยู่ที่บ้านนี้
อาศัยมานานแล้วนานประมาณสิบปี
แต่หน้าบ้านคุณผู้ชมครับเขามีเสาไฟฟ้าต้นหนึ่ง

คือก่อนหน้านี้เสาต้นนี้เขาเคยเกิดอุบัติเหตุ

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ได้เข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็เช็คแล้วว่าไม่มีปัญหากระแสไฟรั่ว
จนกระทั่งก็มาเกิดเหตุแบบนี้นะครับ
ไฟดูดแบบนี้ครอบครัวคุณมีนก็บอกว่า
เขาได้ไปแจ้งไปยังเจ้าของบ้านแล้วนะครับ

ซึ่งเขาก็ส่งช่างมาเดินสายไฟในบ้านใหม่
เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแล้วครับ

ยังรู้สึกชาร่างกายซีกขวาอยู่นะครับ โอ้

น่าเห็นใจเนอะ

ระมัดระวังกันให้ดีเรื่องฟืนไฟนะคะ สอบกันด้วย ใช่ครับไฟฟ้า
มันไม่เห็นไง มันไม่รู้อะ ถูก ใช่ พอแตะถึงรู้เรื่องนั่นแหละ มาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเค้กเค้กวันเกิดเพื่อนกะเอาไปเซอร์ไพรส์ก็จัดให้เค้กวันเกิดที่เป็นหน้าของคนหน้าของเจ้าของวันเกิด เขียนรายละเอียด
ต้องตามนั้นเป๊ะแล้วเจ้าของร้านทำเค้กก็ทำให้ตามนั้นเป๊ะเป๊ะขนาดไหนไปดูฮะ นี่ นี่คือใบที่เขาเขียน
รูปร่างลักษณะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้

ทุกจุดมีดีเทลมีรายละเอียดหมด

นี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย

ให้ทำเหมือน เอาจริงๆ ทำเหมือนทำเหมือน

จริงผมว่านะถ้าเกิดว่าอยากจะทำเป็นหน้าคน
เอาแบบให้เหมือนคนจริงเขาคงจะส่งรูปมา
แต่ผมว่าเขาอาจจะตั้งใจสั่งมาเพื่อแบบ
ขอเป็นรูปแบบนี้ เป็นหน้าแบบออกทรงการ์ตูนหน่อยแต่เป็นหน้าคนแหละ เป็นหน้าการ์ตูน เป็น character ชัด
แต่คาแรคเตอร์ของคนนั้นจะเป็นแบบไหนเขาก็เขียนดีเทลมาว่า
อย่างนี้นะตาตรงนี้นะจมูกอย่างนี้ปากอย่างนี้ทรงผมแบบนี้

ก็คือตรงกับความต้องการของลูกค้า น่ารักมากๆเลย ครับ
ดูดิ แต่ ผมชอบตรงที่เขาใส่สีลงไปด้วยค่ะ อืม

แล้วก็นับถือคนทำให้ตามสั่ง

เกาะหมุยเกาะหมุย เกาะสมุยใช่ไหมเออใครถึงวันเกิดยัง

เห็นคุณไปบ่อยก็ให้คุณสั่งกลับมา
เพิ่งจะไปวันครั้งเดียว

คือจะบอกว่าร้านนี้เจ้าของร้านไม่รู้โกรธลูกค้าหรือเปล่า
ใส่แบบไม่ยั้งเลยอะเออเมนูอะไร

อย่างนั้นเลยเออจะโกรธจริงหรือเปล่าติดตามในช่วง

กินไหมเนี่ย ตักไม่ยั้งอ้าวข้าวเหนียว

หนึ่งทัพพีใหญ่อ้วนแล้วก็ตามด้วยหมูทอดไก่
ทอดก็ว่าไป สองทัพพีจุกๆพันพันพันดูซิห่อกระดาษโอ้โห
แทบจะทะลักแล้วค่ะ แล้วคนมารอซื้อเยอะมาก โอ้โห
คือข้าวเหนียวหมูทอดใดเหล่านี้มันทานง่ายอยู่แล้วถูกไหม
แล้วยิ่งถ้าได้เยอะแบบนี้อู๋ใครจะไม่ติดใจ
ที่สำคัญ ยี่สิบห้าบาทเท่านั้น ราคา

มีคำถามเหมือนกันขายได้ยังไงป้าลืมเอากำไรหรือเปล่า

ขายเอาเวลาว่างไปใช้ให้เป็นประโยชน์หรือยังไงคุณป้า
ร้านนี้ขายอยู่หน้าบิ๊กซีพระรามสองตรงข้ามโลตัสนะคะ
เออจำพิกัดให้ดีหน้าบิ๊กซีพระรามสองตรงข้ามโลตัสนะคะ
บอกไว้ก่อนว่ารีบไปนะเพราะว่าคนมารอซื้อกันเยอะมาก
ที่นี่เขามีเมนูหมูทอดไก่ทอดไก่เขยาวิงแซ่บกึ๋นตับหนังไก่
มีแบบหอมหอมทอดหอมอร่อยทานกับข้าวเหนียวนุ่มรับรองจุใจแน่นอน

ใครจะไปพระรามสองไหมคะ?
จะฝากซื้อ ใช่
ก็คุณถ้าคุณไปเกาะสมุยคุณทำเค้กถ้าไปพระรามสองซื้อข้าวเหนียวไก่ เออเนี่ย

ไปตรงพระรามสองแต่เห็นว่าจะไปปีหน้ามั้งคุณรอได้

คุณผู้ชมพาไปดูสาวรำวงตัวน้อยกันหน่อยกับลีลาการเต้นของเธอ
บอกเลยว่าแฟนคลับกรี๊ดมากจะลีลาดีขนาดไหนติดตามในช่วง

โอ้โอ้โอ้

ทั้งเด้งทั้งข
ฮะแล้วชอบมากเลยจังหวะที่เดี๋ยวมีจังหวะที่รัวนะ
เป็นไงยัดติ๊บยัดติ๊บโอ้ยผมว่าเขาเต้นได้น่าเอ็นดู

ใช่ไหมล่ะ โอ้ ใช่ เด็กมีความสามารถกล้าแสดงออก ไอ้นี่ท่าอะไร เขาเรียกอะไร
ก็มีความมั่นใจอะนะคะแล้วก็ผู้ปกครองสนับสนุนด้วยแหละนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตามกู
ภัยแล้ว เด็กเป็นลมชัก อะไรอะไร ไม่ใช่ ท่าเต้นเขา ไม่ใช่ เฉย แล้วจบสวยด้วยนะจบแล้วด้วยการโพสต์แบบมั่นใจ เก่งจริง
แต่ถ้า จิกอะเนี่ยดู จริตการโพสดูรู้ได้ว่าเป็นคนมั่นใจมากนะ ถูก
เอ็นไปข้างหลัง โอ้ เป็นไงฮะ มีจริตจักร อันนั้นคุณเป็นเส้นทับอะไรคะ ยืดแข้งยืดขาตะคริวจะกิน คุณดูสภาพคุณดูนิดหนึ่ง มาจริงนะดิ เออเอาน่ารัก

สีอนุบาลหน่อยนะฮะพอแข่งกีฬาสีเสร็จเนี่ยเขา

ขึ้นครับ ไอโด ไอโด อ้าว อาการยัง ไง เออ คนริมเอาก็เอาเหมือนกันนะนึกว่า นึกว่าเต้นคนเดียว ดูสาวน้อยอีกคนเดิมอะ
ท่านี้มาเรียกท่าอะไรคุณผู้ชมบอกหน่อยดิ
ผมผมก็พยายามฝึกเต้นเหมือนกันนะท่านี้

ผมว่าก็น่าจะฮิตในติ๊กตรงติ๊กต๊อกนะใช่ไหมอะไรแบบนี้

โดดเรียนโดดเรียนคลาสคุณชิสาด้วยนะคนนี้
เป็นไงบ้างเต้นกันไปถึงไหน เต้นดีฮะเต้นดี

ว่าอยู่ทำไมน้องคนนี้เขาถึงเต้น
ชวน คุณครูเขาเต้นด้วยเลยสิ คนที่มามอบเหรียญก็เต้นรอไปด้วยเลย ริงๆเลย เออ เออ ถ้างั้นไม่ต้องมอบลงรางวัลแล้วค่ะเต้นกันทั้งงานแล้วค่ะ เออใช่เด็กๆเขาชอบกัน ค่ะ ใช่ไหม สีสัน น่ารักน่ารักเนาะ อืม สีสัน ของงานใช่ครับ นี่นะครับเต้น
น่ารักแบบนี้แหละครับขอขอบคุณผู้ใช้ติ๊กต๊อกลายนี้ด้วยนะครับ

คุณผู้ชมครับผมพาไปล่องเรือที่ป่าเสม็ดพันปีกันดีกว่า

ทั้งสวยทั้งชิวว่าแต่จะอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ได้เวลาไปลุยแล้วล่ะครับ
ถามทั้งสองท่านนี้เคยพายคายักษ์

เราก็อุตส่าห์พายเรือนะ

แต่ก็เราก็เคยพายพายเรือคายักล่ะ

เอางี้คุณผู้ชมครับผมพาไปพายเรือกันหน่อย
โอ้โหที่สวนพฤกษศาสตร์ระยอง
บรรยากาศจะชิลขนาดไหนติดตามในช่วง
สบัดทั่วไทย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
อยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยนั่นเอง
ผมอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์อำเภอแกลงจังหวัดระยอง

ทุ่งน้ำแบบนี้น้ำเยอะมากเลยแน่นอน

แต่ก่อนอื่นไปหารือกันก่อนหน่อยดีกว่า

เรืออยู่ไหน เรืออยู่ไหนกันครับ

อ้าวโอ้อยู่ทางนู้นเองครับ

เลือกทางผิดยังคิดได้แต่ถ้าเลือกเรือผิด

อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่มดเนี่ยจะพาผมไปทำอะไรบ้างครับ
พาคุณดงไปพายเรือคายักเที่ยวป่าเสม็ดโบราณกันค่ะ
โหพี่มดครับแล้วระยะทางที่เราจะไปเนี่ย

ไม่ไกลค่ะ ไม่ไกลใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ
พี่พลครับก่อนที่เราจะพายเรือออกไป
ให้พี่มดเล่าถึงสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้หน่อยครับ
ว่ามีประวัติที่มาที่ไปอย่างไรครับ
สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะคะ ก็มาจัดตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ดำเนินงานมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ

แล้วก็อนุรักษ์พันธุกรรมพืชท้องถิ่นในโซนภาคตะวันออกค่ะ
จุดที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์นะคะ
ที่มีที่เดียวในภาคตะวันออกเลย นั่นก็คือป่าเสม็ดโบราณค่ะ
ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้ามรดกของแผ่นดินนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมจูด้งจะลองพายเรือคายักดู
ว่าจะเป็นยังไงคุณผู้ชมตามลุ้นแล้วกันนะครับ

ทำไมเขาถึงเรียกว่าป่าเสม็ดนะฮะพี่มดฮะ ค่ะ
ก็ต้นที่เห็นเนี่ยนะคะ ชื่อว่าต้นเสม็ดค่ะ
เสม็ดขาว มองไปซ้ายขวาจะเห็นต้นที่มีลำต้นลักษณะสีขาว

แล้วก็ข้างในถึงจะเป็นแก่นเนื้อไม้ของเขานะคะ

เนื้อไม้เนี่ยนะคะเขาสามารถเอาไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆค่ะ
แล้วถ้าเป็นในเชิงของธรรมชาตินะฮะ
ต้นเสม็ดนี้เขามีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ในส่วนนี้นะคะมันก็จะเป็นที่กำบังของสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ
เอา ไว้หลบเอาไว้เกาะเอาไว้วางไข่นะคะ อืม

จากจุดนี้มีจุดไหนที่น่าสนใจอีกไหมครับ

ซึ่งเป็นสะพานไม้สีแดงนะคะ
ไปกันต่อเลยไหมฮะ สวัสดีครับไปเลยค่ะ
เห็นข้างหลังตรงนี้ที่เป็นกอย่าแบบนี้

อันนี้ก็คือกกกระจูดค่ะ
กกกระจูดเขาเอาไป ทำอะไรได้บ้างฮะ ใช่
ชาวบ้านที่นี่เขาก็จะเอาไปขึ้นรูปนะคะ
สารเป็นหมวกเป็นกระเป๋า
ไปเราไปกันต่อเลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับถึงแล้วครับ

ใช่ค่ะนี่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายรูปนะครับ

หลังจากที่พายเรือมาอย่างแสนยาวนานครับ
สะพานรักเสม็ดนั่นเองครับ ตอนนี้มาถึงแล้ววิวดีมากเลย
ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาโอ้โหวิวดีจริงๆ
ตรงนู้นก็ภูเขานะครับ ตรงนี้ก็แม่น้ำอ่าสักแชะสองแชะหน่อยครับ
ให้พี่มดฝากหนะครับถ้าใครอยากจะมาท่องเที่ยวแบบนี้ครับ
สวนพฤกษศาสตร์ระยองของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ
ไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะมีกิจกรรม เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพายเรือขยักนั่งเรือเครื่องปั่นจักรยาน
หรือว่าเดินชมธรรมชาติพื้นที่ชุ่มน้ำค่ะ
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ที่ท่องเที่ยวให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะฮะ

มาโหวตกันครับกับที่สุดแห่งปีกับไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์

เพื่อเป็นการค้นหาที่สุดของที่สุดที่สุด

ที่สุดแห่งปีของคุณเนี่ยคือเรื่องไหน

เช่นข่าวที่สุดแห่งปีนักการเมืองแห่งปี
คนดังแห่งปีหรือโซเชียลเทรนด์แห่งปี
ใช่ครับงานนี้บอกเลยว่าลุ้นรับรางวัลมากมายครับ

ก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะในไทยรัฐออนไลน์ของเรานะครับ

แล้วคุณตัดสินใจเลือกแบบไหน

คุณชิสาค่อยโหวตตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ
มกราคมถึงสิบหกกุมภาพันธ์หนึ่งเดือนเต็มเท่านั้นนะคะ

ส่วนผู้โชคดีจะประกาศรายชื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ครับ

สอนแฟนขับรถ

ลองคิดดูแล้วกันว่าปัญหาแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมไหม
แล้วเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
อยากให้คุณผู้ชมตั้งสติให้ดี
เพราะคลิปต่อไปนี้มันอาจจะเกรี้ยวกราดนิดนึง ครับ
นะคะมันเป็นเรื่องราวของแฟนเนี่ยสอนแฟนขับรถ
การสอนครั้งแรกจะประสบความสำเร็จไหมไปดูค่ะ
ลงไปเห็นหยังหลุมน่ะฮะโอ้เตย

ครับแปดรอบแล้วยังจำบ่ได้อยู่ หักมาที่ละหักมาที่ละ
ที่ไปตกใจเห็นอย่างขึ้นพวงมาลัยให้มันตรง

ขับดีๆขับดีๆเออค่อยๆขึ้นพวงมาลัย

ค่อยๆดึงรถมันไม่ได้ขับเร็ว
คนเกรี้ยวกราดที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ฝ่ายหญิงที่ฝึกขับ
คือใครฮะ อ๋อ แต่เป็นแฟนหนุ่ม โอ้บ่นตลอดทาง
โอ้ยจังสั่นจังสิขับให้มันดีแม่
เออเป็นคนอีสานบ้านเดียวกัน อ๋อ เลยแปลออก
สุดท้ายก็คือบ่นแล้วว่าฝ่ายหญิงคนที่สอบฝึกขับ
เนี่ยแบบว่าเขาคุมรถด้วยความตื่นเต้น

ก็บ่นไปด้วยความเป็นห่วงสั้น

ผู้ชายเขาก็เป็นห่วงผู้หญิงไงอย่าไป หมุนแรงค่อยๆขับอ๋อ
ผู้หญิงก็ต้องอดทนอดกลั้นนิดนึงถ้าอยากจะขับเป็นก็ต้องโดนฟังเสียงบ่นนิดนึง

สุดท้ายก็ขับได้แหละนะคะขับได้แหละจะได้ถึงเวลาจะได้ผัดกันขับได้
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่หมดเวลาของเราสามคนแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สดีค่ะ

กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ